สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะนับถอยหลังเหลืออีกเพียงไม่กี่อึดใจเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมจะได้ติดตามคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่
เพื่อเป็นการย้อนรำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ซึ่งก็ได้จากเราไปครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ซึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะได้มีการรวบรวมเอาศิลปินคุณภาพไว้มากมาย
จะเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะ
ไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน
ฟังเพลงนี้แล้วขนลุกน้องใบตองเนาะ
สำหรับเพลงที่มีชื่อว่าโลกของพึ่งนะคะ
คืออีกหนึ่งเพลงดังของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เป่าปาวลีนักร้องเงาเสียงแม่พึ่ง

อาสาโชว์เสียงร้องให้ได้ฟังกันแบบสดนะคะ
เพื่อเป็นการร่วมลำลึกถึงการจากไป
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ราชินีลูกทุ่งขวัญใจคนไทยตลอดกาล
ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ

ดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์
เพื่อให้แฟนเพลงได้ร่วมย้อนรำลึกถึงชีวิต

ศิลปินคุณภาพเกือบยี่สิบชีวิตค่ะ

เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองของเอิญแล้วนะคะ
ที่ได้ขึ้นเวทีแล้วก็ได้ระลึกถึงทุกผลงานเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
ก็ทำให้รู้สึกว่าแม่ไม่มีวันหายไปจริงค่ะ
แม่พึ่งก็ถือว่าเป็นทั้งครูเป็นทั้งผู้ให้ผู้ให้ความสุข
ซึ่งแม้ท่านจะไม่อยู่กับพวกเรา
แต่ท่านก็ทิ้งบทเพลงเพราะทิ้งชื่อเสียงให้พวกเราได้รำลึกถึงค่ะ
จากศิลปินคุณภาพแล้วนะคะครอบครัวของราชินีลูกทุ่งก็ตอบตกลงว่าจะมาร่วมโชว์บนเวทีนี้ด้วยเช่นกัน
นำโดยเพชรพระควัฒน์นะคะลูกชายคุณไกรสอนแสงอนันต์อดีตสามีนะคะ
แล้วก็สลักจิตดวงจันทร์เรียกได้ว่างานนี้เนี่ย
รวมคนรักแม่พึ่งไว้อย่างคับข้างเลย
ใครที่สนใจก็ไปร่วมย้อนรำลึกพร้อมกับฟังบทเพลงที่คิดถึงได้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะที่หลายคนตั้งตารอคอย
เป็นเพลงที่อยู่ในใจของเรามานานแสนนานเลยนะคะถึงแม้ว่าตัวของเธอจะจากไป
แต่ว่าบทเพลงแล้วก็ความทรงจำดีที่เรายังมีอยู่

ต้องแล้วนะคะแล้วก็ทุกปีนะคะที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
ก็จะมีการจัดงานหวนรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงกันด้วยนะคะ
ก็ไปเที่ยวงานกันได้นะคะภายในงานก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้รับประกันความยิ่งใหญ่อลังการ
แล้วก็พลังเสียงมาเต็มแน่นอน
เพราะว่ามีศิลปินขนทัพไปร่วมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ